ความช่วยเหลือก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ

เมื่อวานนี้ได้มีการไลฟ์สดทางเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ

บอกว่าเงินจำนวนนี้เดี๋ยวจะเอาไปช่วยครอบครัวผู้เสียชีวิต
แล้วก็ผู้บาดเจ็บจากเหตุกลัดยิงที่โคราช

ก็จะไปที่โรงพยาบาลยังไม่ได้บอกนะคะว่าโรงพยาบาลอะไร
แต่คาดว่าน่าจะเป็นโรงพยาบาลมหาราช
ซึ่งเป็นจุดรวมทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บที่ยังคงรักษาตัวอยู่นะคะ
ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับเสียโป้ด้วยนะคะ ค่ะ